ส่วนรัฐบาลไทยนั้นก็ร่วมแสดงความยินดีนะครับอัดฉีดร่วมสี่ร้อยล้านนะครับ
ให้กับทัพนักกีฬาไทยที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในสามทัวร์นาเมนต์หลักปีนี้ครับ
โดยนายกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็นำนักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัลในเอเชียนเกมส์เอเชียนพาราเกมส์แล้วก็ยุทธโอลิมปิกเกม
เข้าพบกับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
เพื่อรับมอบเงินจากรัฐบาลโดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
รวมถึงมีการเลี้ยงขอบคุณด้วยครับเอเชียนเกมในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ไทยก็คว้ามาได้สิบเอ็ดทองสิบหกเงินแล้วก็สี่สิบหกเหรียญทองแดง
ในเอเชียนพาราเกมส์ครับเดือนตุลาคมไทยก็คว้ามาได้ยี่สิบสามทอง
สามสิบสามเงินและห้าสิบทองแดงส่วนยุทธโอลิมปิกเกมส์ครับ
ช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับไทยคว้ามาได้ห้าทองห้าเงินแล้วก็สองทองแดง
โดยนักกีฬาที่ได้เหรียญจากเอเชียนเกมแล้วก็ยุทธโอลิมปิกเกมจะรับเงินรางวัลนะครับ
เหรียญเท่ากันนะครับคือเหรียญทองเนี่ยได้สองล้านเหรียญเงินหนึ่งล้านแล้วก็ทองแดงในห้าแสนบาท
ส่วนเอเชียนพาราเกมครับเหรียญทองหนึ่งล้านเหรียญเงินห้าแสนแล้วก็ทองแดงนั้น สองแสนห้าหมื่น บาท
ขณะที่ผู้ฝึกสอนนะครับจะรับเงินรางวัล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลที่นักกีฬานั้นได้
สำหรับประเภทที่มีนักกีฬาไม่เกินหกคนแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลที่นักกีฬานั้นได้รับ
สำหรับประเภทนักกีฬานะครับที่มีนักกีฬาตั้งแต่เจ็ดคนขึ้นไปซึ่งตรงนี้เนี่ย
จะไม่มีการไปหักจากนักกีฬานะครับจะเป็นการคิดเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกเงินเพิ่มมา
ส่วนสมาคมกีฬาที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของเงินรางวัลที่นักกีฬาได้รับนั้นก็
จะมีไม่เกินวงเงินหกล้านบาทแล้วก็ ไกด์รันเนอร์ครับจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลที่นักกีฬา
คนพิการทางตานั้นได้รับนะครับคือกีฬาคนพิการที่ผู้พิการสายตาแข่งขันเนี่ย
ต้องมีคนที่คอยนำทางด้วยเหมือนกันนะครับคือแข่งขันไปด้วยกัน
เสมือนกับนักกีฬาเหมือนกันครับโดยเงินรางวัลทั้งสามรายการ
ทั้งสิ้นแล้วนะครับ สี่ร้อยล้านนะครับ สี่ร้อยล้าน
แล้วก็หนึ่งล้านสองแสนบาทนี่คือยอดเงินนะครับที่มีการอาชีพกันแล้วก็ให้กันไป
เมื่อวานนี้ถือว่าชื่นมื้นสำหรับความเหน็ดเหนื่อยของนักกีฬาทุกคนครับ